แม่ลูกสามกันมากดีกว่าคุณนุ๊กสุธิดาคอนไซบัวเลย
นอกจากจะเป็นนักร้องเสียงดีแล้วนะคะตอนนี้นะเป็นคุณแม่ลูกสามที่เปรี้ยวที่สุดและงานเยอะที่สุดเลย
นี่แหละเป็นคุณแม่ของน้องปิโป้ปาแปงแล้วก็น้องอดัมนะคะสามหนุ่มหล่อ
พี่นุ๊กเนี่ยบอกเลยว่าทุ่มเทดูแลเลี้ยงเองมากับมือ
พี่นุ๊กเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะว่าการเลี้ยงลูกสามคนนี้ยอมรับเลยว่าโหดมาก

ในฐานะแม่ก็พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกทั้งสามคน
รับเลยมีห่วงค่ะแล้วก็ห่วงตามภาษาบ้าง
เพราะว่าอะไรตอนนี้ลูกชายคนโตกับลูกชายคนรองเขาหล่อนะจ๊ะคุณดูซะก่อน
ใช่เป็นนุ่มแล้ว เออหล่อๆแบบนี้แล้วงานในวงการบันเทิงจะตามรอยคุณแม่หรือเปล่า
อยากทำไหมอยากเข้าวงการบันเทิงไหมงานนี้พี่นุกบอกเฮ้ยนะคะบอกไม่มีใครไม่มีใครสนใจเลยสักคน
งานในวงการบันเทิงมีแต่ แม่เนี่ยแหละตอนนี้งานแอบแน่นไปนิดนึงอะ ไปฟังเสียง ค่ะ อืม เ ออ
อย่าว่าแต่เข้าวงการเลยค่ะแม่จะถ่ายรูป ยังไม่ได้เลยค่ะ
คนนี้สามหนุ่มเลยนะคะก็ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเลยลูกสามคนก็คือสามสไตล์
แรกเราก็รู้สึกว่าเรานึกไม่ออกหรอกว่าเราจะแชร์ลูกเรากับคนอื่นยังไง
เราคิดว่าเราต้องห่วงแหละ แล้วมันก็ห่วงจริงอะแต่ว่ามันก็เข้าใจอะ
แล้วมันก็หลังๆมันก็เลยกลายเป็นคำว่าห่วงไม่มีแต่มันเป็นห่วงอยู่แล้วล่ะ